ช่วงนี้แบบเที่ยงพาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันหน่อยนะครับ
เสิร์ฟความอร่อยให้กับประชาชนมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ครับทางร้านมีเมนูพิเศษนะครับ
เป็นอะไรกันบ้างติดตามชมกับคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ กุ้งสดเนื้อเด้งคลุกเคล้ากับเต้าหู้ กุ้งแห้ง ถั่วงอก ผักกุ้ยช่าย พร้อมๆกับเส้นจันทร์อวบๆผัดกันร้อนๆด้วยซอสผัดไทยสูตรแบล็คแคนยอน
จนซอสเข้าเนื้อ แล้วโรยหน้าด้วยท็อปปิ้งไข่ข้นที่มีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น จานนี้ฝีมือเชฟผัดไทยสูตรแชมป์โลกเมื่อปี สองพันเก้า จากกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะสั่งสมประสบการณ์ด้านอาหารไทยมากว่า สิบสี่ ปี
เราจึงไม่พลาดที่จะขอลองชิม
ไทยลาเต้ค่ะ ผสมผสานระหว่างความเข้มข้นของกาแฟ และความหว

Season แล้วนะคะ ที่ Black Canyon ยังมีเมนูแนะนำอีกมากมายค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเมนูนี้ค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าที่ใช้วัตถุดิบพรีเมียม
นำเข้าเส้นพาสต้ามาจากโรงงานจากประเทศอิตาลี และที่สำคัญเป็นโรงงานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
กว่า สองร้อย ปีเลยละค่ะ แต่ว่ารสชาติจะอร่อยสักแค่ไหน จะลองชิมให้ดูเลยนะคะ
ที่มาความอร่อยของสปาเกตตี้คาโบนาร่าจานนี้ คือเส้นพาสต้าจากโรงงานแอคเนซี่
ทำเส้นพาสต้าเจ้าแรกในโลกได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าทั่วโลกมานับร้อยปีค่ะ
เข้ากันได้ดีกับพาเมซานชีส ทำให้ได้รสสัมผัสของสปาเกตตี้ที่นุ่มหนึบ
รับรองว่าถูกปากสาวกอาหารอิตาเลียน ส่วนสเต็กปลาแซลมอนนำเข้าเนื้อปลามาจากนอร์เวย์
ทำให้สุกแบบมีเดียมแรทานคู่กับผักสลัดไฮโดรโปนิกสด
เลือกใช้วัตถุดิบพรีเมียมคัดสรรมาจากแหล่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ
จากโครงการหลวงนะคะ ซึ่งเรานำมาคั่วภายใต้โรงงานคั่วกาแฟของ
นอกจากนี้เราก็ยังคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพดีมาให้บริการลูกค้าด้วย
นะคะก็คือชาเขียวเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เราก็นำช็อกโกแลต

แล้วก็พาสต้าเรานำเข้ามาจากที่อิตาลี
นะคะอันนี้ก็คือสินค้าที่โดดเด่น
ที่นำมาให้บริการลูกค้า
ใช้ สอง สิทธิ์ฟิน สอง ต่อร่วมกับธนาคารกรุงเทพ
สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตทุกประเภทของธนาคารกรุงเทพ

ฟินที่สองรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพียงแลกใช้คะแนนสะสมเท่ายอดใช้จ่าย
เงื่อนไขที่ธนาคารและร้านค้ากำหนด

จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน
ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นกาแฟชาไทย

มาเพิ่มไข่ข้นเข้าไปให้ลูกค้าได้รับประทานความอร่อย
แล้วก็มีข้าวหน้าต่างๆ ซึ่งมีไข่ข้นให้บริการลูกค้าด้วยนะคะ

ธนาคารกรุงเทพช่วงนี้ก็มาอิ่มฟินสองต่อนะคะ
ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
และได้สบายกระเป๋าจากสิทธิ์ส่วนลดสองต่อจากแคมเปญนี้ด้วยค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน